คนป่วยที่ โรงพยาบาลนครพนมมีเยอะมากครับ ต่อคิวกันเยอะมาก แล้วเครื่องมือทางการแพทย์เราก็ก็ขาดเรามีแค่ตึก แต่เครื่องมือเรามันไม่ค่อยมี อืม ครับใช่
รวมถึงเตียง ไอ ซี ยู เด็ก ที่เราเห็นเตียง ไอ ซี ยู เด็ก เตียง ไอ ซี ยู ของ ผู้ป่วยที่โตแล้ว ค่ะ
เครื่องอัลตราซาวด์ ของฝั่งลาวก็ไม่มีอะไรเงี้ยมันมันขาดอยู่หลายตัว
มันรวมเงินทั้งหมดเป็นประมาณ สิบแปด
ล้าน สิบแปด

ก็เลยคิดว่าเอ๊ะผมจะจะช่วยยังไงเขาได้บ้าง
แล้วเราเคยว่ายน้ำมา มันเป็นวิธีการที่เอ้ย
งั้นเรา ว่ายน้ำอีก แล้วกัน แต่ครั้งนี้จะเป็นการว่ายข้ามโขง อืมอืม
โห แต่การว่ายข้ามโขงเฉยๆเนี่ยระยะทางจริงๆอะมันอยู่ที่ประมาณ
เต็มที่คือประมาณไม่เกินสามกิโล ครับ

การไหว้ทั้งทีเราไม่ได้อยากจะ
เราอยากจะช่วยให้มันได้มากที่สุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
เครื่องมือทางการแพทย์ที่เราขาดจริงๆ
รวมถึงเฮ้ยนครพนมกับท่าแขกเนี่ย
มีสิ่งดีงามและสิ่งสวยงามอยู่มากมายเลยนะ ใช่
งั้นเราไหว้ไปจุดที่มันเป็นเหมือนกับ
มาร์คที่เราอยากให้คนที่มาเชียร์วันนั้น
เขาได้รู้ว่า ลานพระศรีสัตนคราชคือจุด

แล้วยังมีพระธาตุศรีโคตบอง ที่เป็นเหมือนกับพระธาตุ ใช่
คู่กันมากับพระธาตุพนม แต่อยู่ทางฝั่งลาว ครับ

ก็เลยโอเคงั้นเราจะไหว้ไปที่
พระธาตุศรีโคตะบองไปขึ้นที่นั่น
เพื่อที่จะมาทำเพื่อคุณหมอคุณพยาบาล
บุคลากรทางการแพทย์ทั้งสองฝั่ง
ซึ่งปกติ ทั้งไทยและลาวเขาช่วยกันอยู่แล้ว
แต่ครั้งนี้ถ้าเราแบ่งเบาได้ทั้งสองฝั่ง
คุณหมอคุณพยาบาลจะทำงานได้เต็มที่มากขึ้น
คนนครพนม คนลาว รวมถึงนักท่องเที่ยว

จะได้ประโยชน์ จาก อืม
กิจกรรมเล็กๆของผมในครั้งนี้

แต่ร่างกายคุณความฟิตคุณต้องพร้อมนะ
ต้องถึงนะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ
กระแสน้ำมี เรื่องของ ใช่

ตัวมันจะหนักกว่าทะเล
ตัวมันจะได้ไม่ลอยเท่าทะเลแต่ครับ
ในช่วงที่เราไหว้คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาเนี่ย

ดังนั้นมันมีโอกาสที่จะ

อันเนี้ยผมเชื่อว่าจะทำให้

เกินขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์

มีคนอังกฤษครับชื่อว่าลอส

ปลูกจิตสำนึกเพื่อกระตุ้น

ประเทศเรามีแม่น้ำหลายสาย

และได้ช่วยกันกระตุ้นจิตสำนึก
ให้ทุกคนช่วยกันดูแลแม่น้ำตั้งแต่ต้นน้ำ

ถ้าผมพูดเฉย

ไม่ว่าจะเป็นถามด้วยความห่วงใย
หรือด่าผมว่ามึงไหว้ทำไม อื
นี่แหละถึงจะได้บอก
การกระทำที่ดีที่สุดก็คือทำให้เขาเห็น

คือผมเชื่อว่าคนพูดมีเยอะแล้วครับ
ทั้งคนพูดและคนพิมพ์ ครับ

เรารู้จักคนบ้านเราดี
พี่เลก็รู้ว่าพวกเรา

เราจะอ่านหัวข้อข่าวก่อน

แต่ถ้าหัวข้อข่าวที่พวกเราลง
โตโน่เหนื่อยจังผมดังอีกแล้ว

ความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าผมก็ถูกด่า

เฮ้ย ระบบนิเวศบ้านเรากำลังจะพังนะ
ไอ้โง่เนี่ยไอ้บ้าเนี่ย

โอ้เหนื่อยจังผมดังอีกแล้ว

ที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันแก้ตรงนี้
ไม่ว่าจะเป็นจิตสำนึกของทุกๆคน อืม

ตั้งแต่เด็กจนผมโตว่าเรารักประเทศชาติ
เรารักลูกหลาน เราห่วงอนาคตของเขา ครับ

ถ้าคุณรัก คุณลงมือทำให้เขาเห็น
ทำอะไรที่ดีช่วยกันทำ
ทำออกมาให้เด็กๆเห็น ว่าทำแล้วมันได้อะไร
ทำทำไม แต่พูด
ผมคิดว่า เราพูดกันพอแล้ว อืม
ขอโทษนะครับถ้า กิริยาของผมอาจจะดู
ไม่ถูกใจ หรือไม่ต้องตา อืม

ของผมจริงๆที่มันไม่ได้
ที่ผมจำเป็นต้องคุยกันตรงนะฮะ
ผมคิดว่าเราอ้อมด้วย
เดี๋ยวจะดูไม่ดี เอ้ยเดี๋ยวจะเป็นกระแส อืมอืม อืม

เราลองช่วยเปิดใจ ฟังกันสักนิด

เขาก็มาฟังผมอยู่แหละแต่เขาก็อาจจะด่า
แต่ลองฟังสิ่งที่ผมจะสื่อ
จริง ๆ ดูว่า สิ่งแวดล้อมพวกนี้
หรือสิ่งที่คุณหมอคุณพยาบาลเขาจะได้รับ อืม

ได้ประโยชน์กันทุกคนไหม ผมยินดีที่จะ ทำผมยินดีที่จะอธิบายครับถึงแม้ว่าผมยอมรับว่า ค่ะ
ผมเหนื่อยมากกว่าว่ายอีก
โกรธไหมเวลาเขา ด่าคุณใน ทวิตเตอร์หรือว่า ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เห็น โตโน่ พูดพูดน้อยใจแล้วว่าแบบโอ้โห ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ฮะไม่ไม่ ไม่ แต่
เสียใจนะมันมีเสียใจบ้างนะฮะ แต่ว่า เห็นมันจะไม่เห็นได้ยังไงผมก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ตาบอด อ่านไหมอืมอืมอืม
พี่เลผมคิดว่าเราเป็นประเทศที่ ไม่แพ้ชาติไหนในโลกครับ กับเรื่องของการพิมพ์ ครับ

คนที่ผมเห็นต่อหน้าคนที่ผมไปเดินห้างผมไปซ้อมเสร็จผมเดินมา
โตโน่ไหว้ให้สำเร็จนะครับ ผมไปกินข้าว โตโน่พี่เชียร์อยู่นะ สู้นะใช่ใช่
น้องๆเด็กเสิร์ฟพี่คะหนูเป็นคนลาว ขอบคุณนะคะที่มาไหว้ เอ๊ะ ครับ อืม ผม
ผมจะต้องทำยังไงฮะ ผมต้อง ผมต้องไปเอาคำที่ ผมไม่รู้จักเขาเลย ผมไม่รู้จักเขาเลยครับ อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้ศึกษามาอย่างดีด้วยว่าว่าผมทำไปเพื่ออะไร ครับ
แล้วผมจะเอาคำพวกนั้นมาทำให้จิตใจผมมัน โอเคกูเลิกไหว้แล้ว อืม
ไม่ต้องมาสัมภาษณ์ผมเอาเวลาสัมภาษณ์เนี่ย ไปเล่นคอนเสิร์ตไหม ผมได้ตังค์ ไปซ้อมดีกว่า อืม ใช่
ละครติดต่อผมมาเต็มเลยผมไม่รับเพราะว่าผมจริงๆเดือนนี้เป็นเชื่อเป็นเดือนที่ผมจะได้หยุดพัก
แต่ว่าผมเห็นว่ามันมีสิ่งที่มันมีค่ามากกว่าตัวของผมเอง
แล้วผมจะเอาเอาคอมเมนต์เหล่านั้นที่พี่เลถามผมมา เอามาใส่ใจผม อืม
หรือผมจะเอาแววตาที่ผมเห็นกับตาผม น้ำเสียงที่เขาพูดกับผมโตโน่
สู้นะพี่จะรอเชียร์โน่ทำต่อนะอย่าหยุดนะไหว้ให้สำเร็จ
ผมควรจะเอาอะไรมาใส่เข้าไปในใจของผม เอาใส่เข้าไปในหัวไหล่ของผม
ตอนที่มันไหว้ตอนที่มันเจ็บ อะไรคือสิ่งที่ผมควรจะนึก อืม
แต่สำหรับคนที่เป็นห่วงใยโตโน่เนี่ยครับสมมติหน้ามรสุมด้วยนะ ว่ายน้ำข้ามไปทีมงานนี่เป็นยังไงบ้าง ครับ
ความอันตรายแค่ไหนจะตอบแทนความห่วงใยเหล่านั้นด้วยเหตุผลประเภทไหนครับ
ครับ การไหว้ครั้งนี้เนี่ย เราประชุมกันมา หลายที
มีการวางแผนมาอย่างดี ไม่ว่ามันจะยากหรือง่าย
ผมต้องบอกกับทุกคนว่า มันไม่ใช่ที่นึกอยากจะไปไหว้ก็ไปไหว้นะครับ
บางคนยังไม่ทราบเลยว่า ในตามกฎคุณต้องมีบุย
บุยคืออุปกรณ์ช่วยชีวิตฉุกเฉิน คุณต้องมี การฟิตซ้อมมาอย่างดี คุณต้องมีการศึกษากระแสน้ำ ใช่ ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราทำหมดเลยแต่เพียงแค่เพื่อนอาจจะยังไม่ทราบก็เลยเป็นห่วง
เราก็เลยต้องอธิบายว่านี่มันเป็นอย่างนี้นะ เราได้สอบถามคน พื้นที่ สอบถามหน่วยงาน ครับ อืมอืมอืม
ว่าในช่วงปลายเดือนตุลาเนี่ยอากาศเป็นยังไง กระแสน้ำเป็นยังไง
พอเราทราบแล้วเราถึงเอามาทำ ว่าอ๋อมันเป็นไปได้ แต่ทำไมผมไม่บอกว่าสบายมากครับ
ปลอดภัยที่ผมไม่พูด เพราะหนึ่งผมเป็นคนที่ถ้าผมพูดแล้วผมทำ
ผมต้องมั่นใจจริง แต่มันปลอดภัยสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับโตโน่
ถามด้วยความรักและเป็นห่วงสำหรับแฟนๆคุณนะสำหรับตัวพี่ด้วย ผมว่า
ถ้าสำหรับที่เราคุยประชุมกันมารวมถึงเริ่มซ้อมนะฮะ ร้อยเปอร์

ที่ไม่ได้ ไป รบกวน พี่ๆกู้ภัย รบกวนคุณหมอคุณพยาบาลไม่เดือดร้อน ใคร อ่า อ่าอ่า
อย่างที่เขาเป็นห่วงกัน อ่า อย่าเข้าใจผิดนะฮะ ใช่ครับ
คือทีมของทีมรักหรือทีมของโตโน่หมดเลย
ไม่ต้องห่วงว่าจะไปใช้ทรัพยากรคนนู้นคนนี้คนนั้น
ไม่ต้องห่วงเราเตรียมพร้อมของเราไว้เรียบร้อยแล้ว
เงินทุนของเราด้วย งบของเราใช่ฮะ หมดไปเป็นล้านด้วย ครับโครงการนี้เป็นเงินส่วนตัวของผม
รวมกับเงินของผู้ใหญ่ใจดี ที่เขาอยากมาช่วย มันมีคำหนึ่งที่พี่ติดค้างนะครับ
ขออนุญาตถาม สำหรับพี่มันคือคำที่ทิ่มแทงแล้ว มันบาดใจมากนะครับโตโน่
เวลาเราทำอะไรสิ่งดีๆแล้วมีคนมาพูดว่า นักบุญเงินคนอื่นนะฮะโต โน่คุณรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงกับชุดคำที่ทำลายเราขนาดนี้ ครับ
สำหรับผมผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของการทำลายเลยครับ ครับ
ผมไม่ได้มองเลยเพราะว่า เหมือนกับเวลาเราเอาซองผ้าป่าไปให้คนนะฮะ
มันคือการช่วยกัน มาชวนกันช่วย แต่ผมไม่ได้มาชวนแบบ พี่ๆมาช่วยกัน ขอเงินหน่อยพี่ ครับ อ่า อืมอืม
ผมมาบอกว่าพี่เดี๋ยวผมจะ ว่ายน้ำมาช่วยกันแค่นั้นเองผมพยายามใช้กิจกรรม อา อาๆๆๆ
ใช้ชื่อเสียงที่ผมพอจะมีบ้าง ให้คนที่เขาได้ยิน มาช่วยกันช่วยคุณหมอคุณพยาบาล ครับ อืม
ดังนั้นผมไม่ได้ รู้สึกว่ามันเป็นคำที่ โหแ
รุนรุนแรงอะไรอย่างนี้ไม่ ไม่เลยครับ อืม
ค่ะ ที่ถามเพื่อหลายคนเพราะว่าหลายคนเขารู้สึกว่าคำนี้คนที่รักคุณอะนะ
คำนี้มันเป็นคำรุนแรงมากนะ มันทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้านะ โดยเฉพาะความตั้งใจ
โทษนะไม่เลยฮะ อาจจะเป็นความรู้สึกของ บางคน
อาจจะเป็นความรู้สึกของพี่เลที่ มองว่ามันแรงมาก อืมอืม
แต่สำหรับตัวผมเองแล้ว มีอีกเยอะพี่เล ถ้าเราจะต้องเจ็บ กับประโยคต่างๆ อืม ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด พี่เลจะทำไหม ใช่ ทำ
ผมจะทำไหม ครับ ทำ ครับ
แต่เขาจะฟังว่าเราทำทำไมเรา ฟังเราทำยังไงมากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นเรื่องของเขาแล้ว อืม
ทำเพื่อเรียกทุกคนมาด่าซึ่งก็ไม่น่าใช่
ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือ ผมมีหน้าที่ลงมือทำ ผมมีหน้าท ครับ อืมอืม
ลงมือทำและมาชวนทุกคนลงมือทำ
ผมพูดเยอะแล้ว แล้วผมก็จะพูดกับรายการพี่แล้วก็พอแล้ว
ครับ